คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้กันหน่อยเชื่อว่าคุณผู้ชมเห็นกันแล้วล่ะค่ะ
วันนี้พูดถึงกันเยอะในโลกออนไลน์ก็มีการแชร์กันเยอะเลยนะคะ
แม่ค้าขายส้มตำค่ะที่เขาออกมาโพสต์บอกว่าโอ้โหแบบนี้
ลูกค้าต้องการอะไรเนี่ยลูกค้าเนี่ยสั่งส้มตำใส่พริกพันเม็ด
หนึ่งพันเมตรเหรอ ใส่พริกพันเม็ดโอ้โหแต่ปรากฏว่า
ลูกค้ากดรีวิวให้ดาวเดียวเพราะพริกมันไม่ครบหนึ่งพันเมตร
บอกว่าใส่ให้ไม่ครบ แม่แต่ในแง่ความเป็นจริงพริกพันเม็ดนี่ ก็เลยให้แค่ดาวเดียว
แล้วเวลามันอยู่ในส้มตำคุณจะรู้ได้ไงว่าถึงพันเม็ดหรือไม่ถึงพันเม็ด
แล้วส้มตำจานนึงอะใส่พริกพันเม็ดมันไม่โอ้โหล้นทะ

คือทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปที่เจ้าของร้านขายส้มตำที่จังหวัดเชียงใหม่เจ้าของโพสต์นะคะ
นางสาวสุกัญญาค่ะเธอก็บอกว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นสิบเจ็ดกันยายน
ได้รับออเดอร์สั่งส้มตำและระบุว่าใส่พริก หนึ่งพัน เม็ดตอนนั้นก็สงสัยว่าลูกค้าสั่งจริงหรือว่าแค่อยากจะกินส้มตำแบบเผ็ดมากๆ
ถึงขั้นย้ำรายเดอร์ว่าโทรกลับไปถามลูกค้าหน่อยได้ไหมว่าจะเอายังไงลูกค้ายืนยันว่าขอพริก หนึ่งพัน เม็ด เอาจริง
ออเดอร์นี้นะคะทางร้าน ใส่พริก ไป กิโล นึงนะคะ เรา งงใช่ไหมว่า ทำไมถึงถึงเกิดรีวิว
นี่นี่เดี๋ยวดูคลิปตรงที่เขาตำส้มตำแล้วพริกกิโลนึงหน่อย ขอดู ภาพนี่ คุณเขมสอน กิโลนึงจริงๆค่ะ พริกกิโลหนึ่ง
แต่แม่ค้าบอกว่ากิโลนึงมันก็ไม่ถึงพันเมตรหรอกก็ยอมรับว่ามันไม่ถึง

แต่กลายเป็นว่าลูกค้ารายเนี้ยกดให้ดาวกับทางร้านแค่ดาวเดียวแล้ว
ก็ระบุว่าพริกไม่ครบ หนึ่งพัน เมตร
เจ้าของร้านก็เลยสงสัยว่าลูกค้าต้องการอะไรอะ
ต้องการอะไรอยากจะกินเผ็ดขนาดนั้นจริงหรือว่าแกล้งกัน

เจ้าของร้านบอกเปิดร้านมาสิบกว่าปีไม่เคยเจอจริงจริงนะคะ ครับ
แต่เธอก็บอกว่าก็ไม่ได้ติดใจอะไร
แค่อยากจะฝากบอกว่าทำแบบนี้มันสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับทางร้าน
อย่าทำแบบ นี้อีก อย่า ทำกับ ร้านไหนอีก บท พระ เจ้า ค่ะ
ทางร้านก็จะเปิดให้บริการตามปกตินะคะ
แล้วก็จะปรับปรุงให้มันดีขึ้นค่ะ
ก็อยากจะฝากแบบว่าในเศรษฐกิจภาวะอย่างนี้
ถ้าเอาจริงอย่าไปเล่นหรือว่าอย่าไปทำอย่างนั้นดีกว่า
อ่าเพราะว่ามันแค่แค่เจอแบบเนี้ยเราก็ร้านทุกร้านอะ
ประคองตัวเองก็แย่อยู่แล้วนะอ่าแล้ว
เรามาเจอแบบนี้มันก็ทำให้เราท้อบ้างก็มีนะไม่ใช่แค่เขาสนุกแค่คนเดียวแล้วมันทำให้คนอื่นไหนจะลูกน้องเราอีก ร้านเราอีกมันก็มีผลนะไม่ใช่ว่าแค่แค่เรื่องแค่นี้มันไม่ได้มันก็ทำให้เราในการทำงานเราก็แบบ แบบก็ความรู้สึกเราก็แย่เนาะ แม่ นี่ทางร้านเขาก็ยังอุตส่าห์
ไม่ใช่แค่เขาสนุกแค่คนเดียว
ถูกเหมือนที่คุณภาคภูมิบอกจริงควรจะบวกราคา
เพิ่มด้วยซ้ำใส่พริกไปตั้งกิโลหนึ่ง
ไปกดให้เขาดาวเดียวอีกอืมมันคือการให้ดาวการรีวิวเนี่ย
มันก็มีผลกับร้านค้าต่างๆ ด้วยใช่ไหม ครับอืม มันส่ง ผลใช่อย่ากลั่นแกล้ง กันเลยนะถ้าแกล้งกันนะนะมันไม่ดีหรอกนะคะ